มาดูสำหรับคนที่อยากได้เบอร์โทรศัพท์เลขสวยกันบ้างนะครับ
ในวันนี้ทางด้านของกศชมีการนำเบอร์โทรศัพท์เลขสวย
คือเหมือนกันหกตัวเจ็ดตัวไปประมูล
คุณผู้ชมวันนี้ได้เงินไปเจ็ดสิบสองล้านบาททีเดียวครับ
นี่แหละครับเป็นเสียงของบรรยากาศในการประมูลเบอร์โทรศัพท์เลขสวยวันนี้คึกคักทีเดียวนะครับ
โดยเบอร์ที่ราคาสูงสุดคงเดาไม่ยากคุณผู้ชมก็เป็นเลขเก้าคือเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า ครับ

คาถึงแปดล้านกับสองหมื่นบาท
รองลงมาก็คือเบอร์เมื่อสักครู่ ศูนย์ แปด แปด เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เบอร์นี้ได้ไป หก ล้านหกแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ
และอันดับที่สามคือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า นะครับ ราคา หกล้านสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ก็เป็นเลขมงคลของคนไทยคือเลขเก้านะครับ
ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นเบอร์ที่มีเลขเหมือนกันเจ็ดตัวคือเลขเก้าเหมือนกันนะครับ
ซึ่งเริ่มประมูลราคาที่ สาม ล้านบาทก็ไปจบที่ค่อนข้างแพงเหมือนกัน
ส่วนเบอร์ที่มีเลขเหมือนกันหกตัวเริ่มประมูลที่ห้าแสนบาท
เบอร์ที่ประมูลได้ราคาสูงสุดได้แก่

รวมแล้ววันนี้ครับทางสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกศธช.
สามารถประมูลเบอร์เลขสวยได้ สี่สิบเอ็ด หมายเลข
คิดเป็นเงินได้วันนี้ไปเจ็ดสิบสองล้านบาท
ยอดวงเงินทั้งสิ้น เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดแปดเจ็ด ล้านบาท
ซึ่งเป็นยอดวงเงินที่สูงกว่าเป้าหมายที่ทางสำนักงานกสทช.
ซึ่งเรากำหนดไว้เดิมเนี่ยนะครับเราคาดการณ์ว่าน่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อยล้าน
ในวันนี้นะครับเป็นแต่เพียงว่าการประมูลในวันเดียวเท่านั้น
เพราะว่าอย่างหลายคนก็มีความเชื่อแล้วว่า
เลขแปดเลขเก้าเป็นเลขที่ดี

แต่ก็ขึ้นอยู่ความต้องการของเบอร์นั้นด้วย

เลขแปดเลขเก้าก็เป็นตัวเลขที่มีคนให้ความสนใจเยอะอะไรอย่างนี้
จะมีการประมูลเบอร์เลขสวยอีกสิบหมายเลขนะครับ
โดยรายได้ทั้งหมดนั้นหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็นำส่งเป็นรายได้ของแผ่นดิน
ครับ อันนี้ก็เป็นทั้งเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็เรื่องของความสะดวกในการทำธุรกิจไม่ทราบว่าทั้งสองท่านจะเปลี่ยนเบอร์ไหมครับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะฮะประมูลได้ เริ่ม ต้นเพียงสามล้านบาทเท่านั้นนะครับ ครับ ราคาแบบนี้ไม่เป็นไรใช้เบอร์เดิม ดีกว่าค่ะ ไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ ตอบ